คุณผู้ชมฮะอีกเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นในชุมชนนะ
คุณลุงคนนึงเมาคลั่งอารวาสหาว่าเพื่อนบ้านเขาหาเรื่องก่อน
ก็เลยเอามีดไปจ้วงแทงเพื่อนบ้านคนหนึ่งจนล้มลง
ปรากฏว่าเพื่อนบ้านคนอื่นในชุมชนพยายามเข้าไปช่วยเข้าไปห้าม
ถูกฟันถูกแทงเจ็บระนาวห้าคนคุณผู้ชมฮะ
นี่ฮะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นสองทุ่มเมื่อคืนนี้
ตำรวจสพนปลือนะฮะรับแจ้งมีคนถูกอาวุธมีดแทงได้รับบาดเจ็บหลายราย
ในซอยมาบสองหนองใหญ่ซอยสิบหมู่หกตำบลหนองปลืออำเภอ บางละมุงจังหวัดชลบุรีนะครับ อันนี้ครับ
ที่เกิดเหตุเป็นย่านชุมชนขนาดเล็กส่วนใหญ่ปลูกบ้านติดกัน
สร้างกันติดกันประมาณสักยี่สิบหลังคาเรือน
โอ้โหชาวบ้านออกมารวมตัวกันที่ถนนภายในซอยจำนวนมากฮะ
มีผู้บาดเจ็บห้าคน

ญาติต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลบางละมุง

ส่วนตอนที่ตำรวจมาถึงตำรวจเดินเท้าเข้ามาประมาณสิบเมตร

แล้วก็มีนายกล้องศักดิ์มีสุขเจริญอายุห้าสิบสามปี
คนก่อเหตุอยู่ในสภาพศีรษะแตก
ใบหน้ามีรอยเขียวช้ำเต็มไปหมด
เพราะเขาก็ถูกรุมเหมือนกันคุณ
เขายืนรอมอบตัวกับตำรวจพร้อมกับอาวุธมีดที่ใช้ในการก่อเหตุนะฮะ

ผมไม่ได้ตะโกนด่าชาวบ้านเลย
ผมด่าหลานสาวของผม
แต่กลุ่มคนเจ็บซึ่งเป็นเพื่อนบ้านกันเข้าใจผิด
คิดว่าผมไปด่าไปแขวะพวกเขาก่อน
จากนั้นนะโอ้โหพวกชาวบ้านมารุมผม เจ็ดแปด คนเนี่ย
วิ่งกรูถือไม้ถือมีดเข้ามารุมทำร้ายผม
ผมมีมีดผมก็ต้องป้องกันตัวนะครับ
ผมเห็นมีดปลายแหลมยาวสักสิบห้าเซนอยู่ที่พื้น
ผมคว้าเลยฮะคว้าได้ก็ทั้งจ้วงทั้งแทงทั้งฟัน
ไปแบบมั่วหลายครั้งยืนยันเพื่อป้องกันตัวเองครับ
แต่ถามว่ามีเรื่องมีราวกับคนในชุมชนก่อนหน้านี้หรือเปล่า
มีนะตัวเขาเองบอกว่า
ผมแล้วก็กลุ่มเพื่อนบ้านที่รับบาดเจ็บเคยมีปัญหากันมาแล้วหนึ่งครั้ง
ครั้งนั้นผมก็ถูกรุมทำร้ายแล้วก็ยังถูกไล่ยิง

ผมก็ทนไม่ไหวมาถูกรุมอีกยืนยันทำไปเพราะป้องกันตัว
นะครับ ก็ด่าไปรอบแรก
ทางนู้นเขาหาว่าผมไปด่าไปแฝะอะไรทางนู้น
แต่ผมด่าหลานผมไม่ได้ไปเกี่ยวกับพวกเขาเลย อืม

ว่าผมโดนตีตรงนี้เพราะผมมาตัวคนเดียว

ผมโดนตีอยู่คนเดียวก็มันอยู่ตรงนั้นไม่รู้ของใคร
อ๋อลุงกำลังบอกลุงเอามีดที่ตกเนี่ยขึ้นมาแทงสู้เพื่อป้องกันตัว
เพราะ สิบกว่าคนเจ็ดแปดคนร่วมสิบกว่าคนที่รุม
อันนี้เป็นคำให้การจากฝั่งผู้ก่อเหตุนะคุณ
แต่ทีนี้ต้องฟังคนที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะฮะ
เราไปคุยกับน้องคนหนึ่งนายสุภาชัยงามสมพงศ์อายุ ยี่สิบแปด ปีนะฮะ
เป็นคนที่เข้าไปช่วยเหลือแล้วก็ไปจะรุมจับลุงคนเมื่อกี้ด้วยนะฮะ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุได้ยินเสียงคนในชุมชนตะโกน

ตัวของนายสุประชัยพร้อมกับกลุ่มคนเจ็บเนี่ย
รวมแล้วทั้งสิ้นสี่คนนะคุณนะ รีบวิ่งเข้าไปดู ค่ะ
ไปถึงพบผู้ก่อเหตุอยู่ในอาการเมา
ผู้จะเอะอะโวยวายในมือถือมีดกวัดแกว่งไปมา
ส่วนคนเจ็บถูกแทงไปแล้วนะคุณนะ
ฟุบแน่นิ่งอยู่กับพื้นก็คือนายสมยศนานอกคุณ
แล้วมีลักษณะเหมือนผู้ก่อเหตุเนี่ย
จะไปทั้งแทงซ้ำจะไปฟันซ้ำอีก
ถ้าพวกผมไม่เข้าไปห้ามนะเขาตายแน่
และทีนี้พวกผมก็เลยเข้าไปแหละฮะจะต้องห้ามหน่อยจะต้องรุมหน่อย
ทางผู้ก่อเหตุก็คงเข้าใจว่าพวกผมไปรุมเขา
ก็เลยใช้มีดทั้งฟันทั้งจ้วงแทงไปมั่วเลยนะฮะ
แทงแบบไม่ยั้งเลยแล้วก็เป็นเหตุตะลุมบอลกันนะฮะ
ฝั่งผมเองก็พยายามใช้ไม้ฟาดเพื่อให้ผู้ก่อเหตุหยุด
แต่ก็เอาไม่อยู่นะฮะจนผู้ก่อเหตุวิ่งหนีเข้าไปในบ้านนะครับ
พวกผมเลยตัดสินใจลากคนเจ็บคนแรกคุณ
ที่แน่นิ่งกว่าพื้นถูกแทงไปแล้วนะฮะ
แล้วก็ให้ญาติญาตินำตัวไปส่งโรงพยาบาล
ส่วนพวกผมเองก็เจ็บระนาวไปอีกสามคุณ
คือขณะเขาบอกว่าผมไม่ได้มีเจตนาจะไปทำร้ายฝั่งกลุ่มผู้ก่อเหตุนะ

ส่วนผู้ก่อเหตุน่าจะเมาหนักนะฮะแล้วก็พานไปหาเรื่องคนอื่น
จนเกิดเหตุการณ์บานปลายแบบนี้นะครับ
มีคนโดนแทงก่อนแต่ผมไม่เห็นตอนจังหวะแรกครับ
โดนคนแทงแทงแรกผมไม่เห็น
แต่ผมไม่เห็นช็อตสี่คนที่โดนนะครับ

คนสี่คนเนี่ยเข้าไปช่วย

เพราะเขาแทงมั่วครับเข้าใจไหมครับแบบ

คนนี้กับคนที่ทำร้ายเนี่ยเขามีปัญหาอะไรกันไหมรู้ป่ะ
น่าจะแบบเมาหรืออะไรสักอย่าง

ใช่ตอนนี้มันก็พานนะครับพานไปเยอะเลยครับ
ก็เข้าไปช่วยเขาเนี่ยเพราะว่าเห็นมีคนโดนแทงอะครับ

ก็ต้องโดนไม่เจ็บก็ปางตายครับ

คนแรกที่โดนแทงแล้วฟุบอยู่นะ

ป้ากับผู้ก่อเหตุไม่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัว
แต่ว่าเป็นคนในชุมชนเดียวกันนั่นแหละฮะ
เคยมีปัญหากันมาก่อน
แล้วก็ช่วงค่ำก่อนเกิดเหตุ
ป้ากำลังยืนกินขนมคุยกับหลานของคนก่อเหตุอยู่
ปรากฏอยู่นะฮะคนก่อเหตุก็เข้ามาด่าทอป้า
ถ้อยคำหยาบคายอีนู่นอีนี่อะไรอย่างนี้นะฮะ
แล้วก็ท้าทายสามีป้าให้ออกมาชกต่อยกันแบบลูกผู้ชายไหม
แต่เขาลักษณะเมาแต่ทีนี้ครับก็เหมือนเคลียร์กันนะคุณ

สุดท้ายผู้ก่อเหตุก็มาขอโทษเธอก่อนจะแยกย้ายกันไป
แต่ปรากฏว่าเมื่อคืนนี้นะฮะผู้ก่อเหตุนั่งกินเหล้า
แล้วก็คิดว่าคนในชุมชนไปด่าเขา
พอคิดแบบนั้นแล้วโอ้โหก็เลยเกิดเป็นเรื่องนะฮะ
ตำรวจสพนปลือของชมบุรีนะครับ
ก็ได้นำตัวของผู้ก่อเหตุไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่โรงพัก
เจ้าตัวก็ต้องการแจ้งความต่อกลุ่มผู้บาดเจ็บเหมือนกันนะ
เพราะว่าถือว่าพวกนั้นเข้ามารุมทำร้ายผมเหมือนกันนะครับ
ตำรวจก็พานายกล้องศักดิ์ไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลเมืองพัทยา
กระดูกคอแตกเหมือนกันคุณดามคอไว้แบบนี้นะฮะ
แล้วก็ตำรวจบอกยืนยันจะให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายเลย
ส่วนทางคดีตอนนี้อยู่ระหว่างเรียกพยานในที่เกิดเหตุมาสอบปาก
คำทีละคนทีละคนรวบรวมหลักฐาน
ขอสารออกหมายจับผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
แต่ทีนี้หลังจากนี้คุณจะอยู่ร่วมกันในชุมชนอย่างไรนะ
นั่นน่ะสิคนในชุมชนเดียวกันแท้นะคะ